ดิฉันพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งคดี

คดีสะเทือนใจคนไทยทั้งประเทศ
โดยเฉพาะชาวบ้านอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุง
ดิฉันกำลังหมายถึงคดีฆ่าข่มขืน
ในพื้นที่อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุง

ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ห้า วันก่อน
ก่อนหน้านี้ก็ตำรวจสามารถจับกลุ่ม

ล่าสุดค่ะเยาวชนชายสองคนเดินทาง

เบื้องต้นทั้งสองคนก็ยอมรับสารภาพว่า
เป็นผู้กระทำผิดตามข้อกล่าวหาจริงค่ะ

ก่อเหตุฆ่าเยาวชนชายอายุสิบแปดปี

รวมทั้งทำร้ายและข่มขืน

แต่ว่าเคราะห์ดีเหยื่อรอดตายมาได้อย่างหุดหวิด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ ห้า วันก่อนนะคะ

เป็นชาวบ้านตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุง

เยาวชนและครอบครัวจังหวัดพัทธลุง

ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต

เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดพัทธลุง

ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

ผู้ต้องหาทั้งสองคนได้เดินทางเข้ามอบตัว
โดยมีน้าสาวของเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปี

ร่วมกันกระทำความผิดตามข้อกล่าวหาจริง

ของเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุ

ในส่วนของสถานีตำรวจภูทรหลังสวน

ผู้ต้องหากลับท้องที่เกิดเหตุ

จังหวัดพัทธลุงประมาณเวลา ยี่สิบ นาฬิกา

อย่างใกล้ชิดเพื่อความปลอดภัยสูงสุด